ก็ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจมากค่ะ

แต่ถามว่าดีใจที่สุดก็คือ

แล้วก็เราก็เหมือนมาเอาเหรียญมาวางไว้
แล้วก็แบบทำนองก็บอกว่าเออแบบก็คือถวาย
แต่ว่าปกติเวลาแข่งอย่างนี้แล้วเราได้เหรียญอย่างนี้
ก็พระองค์ท่านท่านจะทรงครองให้ให้ท่านหญิงเสมอ
แต่มันก็คงไม่มีวันนั้นอะก็เลยก็เลยเหมือนแบบ
เหมือนนิดนึงให้รู้ว่าให้ท่านรู้ว่าแบบเออท่าน
ท่านท่านน่าจะเล่าว่าไม่มีคำพูดใดที่อะไรอีกแล้ว
หนิงคิดว่าคนไทยทุกคนน่าจะเข้าใจในสิ่งที่เราพูด
เพราะว่าณตอนนั้นคือมันปลื้มปิ่นไปแล้ว
มันมันมันพีคอะแล้วพีคระดับสิบ
มันพีคระดับสิบแล้วมันกำลังจะไหลแล้วมันก็แบบ
มันก็แบบเออนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่ไหวอะ
ประมาณนั้นจริง ๆ แต่เขาก็ก็ดีก็ไม่เป็นไรอะ เดี๋ยวมีพรุ่งนี้หนึ่งวันลุ้นต่อไป
ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมาก ประทานคำพูดให้กับคนไทยทั้งประเทศ ที่เชียร์อยู่ ก็
ขอบคุณคนไทยทุกท่านนะคะที่ส่งกำลังใจมามาทุกแนวเลย
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแต่มาทุกแนวเลยแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่มาเชียร์กัน
แล้วก็ขอบคุณสตาฟโค้ชขอบคุณอ้อขอบคุณพระไทยเด็ดพี่ เด็ดพี่แบบคอยส่งเท็กซ์มาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อเล็กก็คุยกันก็ for you แล้วก็ thank you coach, thank you staff, thank you everybody นะคะแล้วก็ขอบคุณ
ปรินมี่ขอบคุณมาปริ้นแล้วก็ประชาชนชาวไทยทุกคนสตาฟโค้ชทุกคนที่ส่งกำลังใจมาเย่